พี่ชายคุณเป็นคนที่ว่ายน้ำเก่งอยู่แล้ว ถูก
แต่อยู่ดีต้องมาตายเพราะน้ำ

ทำให้คุณเกิดความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า
ในน้ำมีผีพราย
มีครับเพราะเพราะวันนั้นเออผมลืมลืมเล่าไว้ว่า
ตอนที่พี่ที่เดินไปไปเจอพี่ชายในนั้น
มันจะมีท่อนซุงท่อนใหญ่ครับ
ซุงอะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะ

เพราะว่าก่อนที่พี่ผมจะจมน้ำตาย
เขาบอกว่ามีมีผู้หญิงว่ายน้ำอยู่แถวนั้นนะ

เพราะว่าแขนพี่ชายผมตอนที่อุ้มขึ้นมานะ

ขึ้นมายันสองแขนเลยครับ
เพราะว่าช่วงจังหวะดันขึ้นปุ๊บแล้วเข้ามือไง

นี่คือสาเหตุทำให้คุณเนี่ยเป็นประดาน้ำ
แล้วก็เข้าใจว่าคนที่จมน้ำตายอะ
คือญาติพี่น้องเขาอะคือต้องการศพเขาอะ

แต่ถ้าหาศพไม่เจอมันจะยิ่งเศร้าไปอีกอะครับ

คุณตุ้ยเริ่มมาเป็นอาสากู้ภัยทางน้ำได้ยังไงฮะ
หลังจากทางตีน้อยเนี่ย

ผมก็เลยเข้าไปเสริม

สึนามิครั้งนั้นแหละเรื่องรถเบนซ์คันนั้นแหละ

การทำงานใต้น้ำนี่ต้องยอมรับว่า

เพราะมันจะต้องมีฝึกฝนต้องมีการ
ไปเอาของใต้น้ำถ้าสมมุติจะ

คุณก็จะเชื่อว่าจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นเยอะแยะไปหมดเลย

จะกันยังไงจะไปฝึกฝนสู้กับผียังไงอะ

เอาแล้วอย่างดำน้ำคุณจะเอาฮูตลงไปยังไง

ผมจะมี อาจารย์เขาจะประทานมาให้จะใช้เครื่อง
ก็คือเป็นองค์เทพที่คอยดูแลประตูนรก

ที่พวกผลพวกพูดผีเขาจะกลัว

กระเป๋า ผมก็มี เราต้องมีทุกคน
คือรุ่นนี้เขาเขาแจกมาเฉพาะ

คือขอขอขออนุญาต

และอย่าให้ให้เรามีอุปสรรคในการทำงาน

และขอให้ปกปักรักษาพวกเรา

เคสไหนที่คุณรู้สึกว่า

อ่าวอุดมนะครับสะพานคุณปิ๋วอะ

เทียบลักษณะอย่างนี้ครับติด ติด เทียบ ท่า

ติดท่า ติดท่าแล้วก็มันต่างระดับกันไง

กระแทกแล้วตัวเขาว่าหลุดลงไปใต้บาส ใต้บาส เกิดขึ้นยังไง ก็วันนั้น ฝนตก ฝนมัน
ตกฝนมันลื่นครับแล้วก็ ฝนตกหนักมากแล้วก็พายุเข้าก็คือเขากระโดดปุ๊บแล้วทีนี้มันลื่นหัวเขาก็เลยฟาด ตกตกไปข้างเรือเลย ใช่ครับตกลงไปเลย ปึ๊กแล้วก็ตกไปตรงร่อง ตรงซอกนะฮะ คือช่วงแรก
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เราเห็นว่าฝนนั้นมันเริ่มตกหนักแล้ว แล้วระดับ
น้ำการน้ำขึ้นน้ำลงอะเริ่มลงพอน้ำมันจะเริ่มลงเนี่ยบัส เรือเนี่ย
จะต้องมันก็จะต้องลงไปด้วย การที่ อืม

ถ้าเราดำเข้าไปถ้าน้ำมันลงเงี้ยมันเกิด

เหมือนเราดำเข้าไปใต้โต๊ะอย่างนี้ถ้าเราหาทางออกไม่เจอ

อาจารย์สั่งผมว่าไม่ให้ลง

นี่ผมก็ยกมือบอกว่าอาจารย์ว่าไม่ลงไม่ได้

อาจารย์จี้กงผมไปสะดอกเคาะมาแล้ว
อาจารย์เตือนว่าเราอายุเยอะ แล้ว อ๋อ
ผีอะมันจะเอาผมหลายรอบแล้วแต่มันเอาไม่ได้
ก็คือเรามีของติดตัวของอาจารย์

คือเขาจะเอาผมมาดวงตกไง

พี่คเนแล้วว่าลงไปไม่ได้

ลงครับคือฝนมันก็ตกแรงนะแล้ว

มันมีเด็กใหม่ไงที่ดำด้วยแล้ว

ทั้งที่อาจารย์เตือนแล้วว่าอย่าลง
คือผมก็ลงลงไปแล้วก็
เข้าไปคนเดียวก่อนแล้วผมก็ไปฟาน

มืดมากคุณเอามือคลำเจอไหม
เจอครับแต่มันมันเหมือนกระสอบทราย
ผมก็ไม่มั่นใจผมก็จะออกมาอยู่แล้ว
คิดว่าผมเคยเจอเหตุการณ์คล้ายอย่างนี้

คือไม่ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนเงี้ย
แล้วขึ้นมาศพหลุดไปกับน้ำ
ก็เลยไม่เจอก็เลยเป็นเป็นที่อะไรที่ฝังใจไงว่า
ทำงานแล้วมันต้องตรวจให้รอบครอบว่ามันใช่หรือไม่ใช่
ก็ขยับเชือกไปอีกนิดครับ

เจอศพอะครับไปโดนมือเขาก็จับดูว่าใช่
ผมก็เลยเอาเชือกผูกไว้กับมือเขาขึ้นตามเชือกมา
ให้ตุ้ยลงไปใหม่ให้ลงไปช่วยลำเลียงศพขึ้นมาเพราะ

อันนี้คือเคสที่ยากที่สุดของเขา
แต่เคสที่น่ากลัวที่สุดมีหลายเคสมาก
เขาบอกเป็นเคสที่คุณจะจำฝังใจเลยว่าศัยศาสตร์มีจริง

เขาจะเดินกลับบ้านก็กลับไม่ได้เพราะว่าสะพานมันทุบใช่ไหมครับ
แล้วตอนเช้าก็เรือออกตามปกติ

เขาก็บอกว่าแฟนได้กลับไปบ้านไหม

ก็เลยเขาก็แบบคล่องใจเขาก็ไปดูหมอดู
ว่าผู้ชายคนนี้ตายหรือยัง
หมอดูก็บอกว่าตายแล้ว
เขาตกเรือข้างเรือ

เขาก็เลยโทรมาทางผมขอ

ทีนี้ตอนประมาณสักสามสี่โมง

ก็คือก็เดินเดินย่ำย่ำคือควานหา

เป็นหม้อที่เหมือนหม้อแม่นาค

เหยียบแตกเลย คุณเหยียบเหรอ ใช่ ใช่

ใช่ไหมครับแล้วลอยอังคารที่นี่น้ำมันซัด
ซัดมันก็เข้าไปอยู่ใต้สะพาน

คือผมก็เลยเข้าไปเข้าไปหากับพี่ตุ้ยก่อน

จนพี่ตุ้ยมาวางแผนใหม่
พอขึ้นมาปุ๊บ ก็มาวางแผนกันอยู่ดี
แล้วมีลูกพี่เขามานั่งเรือจากสปีดโบ๊ทมาจากเกาะศรีชัง
พอลูกพี่เขามาถึงปุ๊บ

เฮ้ยกลับบ้านเถอะกูมารับมึงแล้ว

แค่สิ้นเสียงกูมารับมึงแล้ว

เฮ้ย แสดงว่าที่คุณหากันมาตั้งกี่ชั่วโมงเนี่ย ไม่เจอ

เพียงแค่คำพูดลูกพี่เขาคำเดียวว่า

ลอยขึ้นมาเลย ตรงจุดที่ คุณหาลอยต่อหน้าเลย
ใช่ก็คือคนข้างบนร้องฮือเลย
คุณที่คุณเชื่อกันเหลือเกินคือพรายน้ำ เอออันเนี้ย